ส่วนในงานเดียวกันนี้ค่ะนี่ก็ได้เลิกออกสื่อแล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวคนสวยอย่างพี่จอยริลานีค่ะ
ถือว่าเธอเนี่ยพักไปหลายเดือนเหมือนกันนะในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
และล่าสุดเธอก็มาร่วมเป็นพิธีกรในงานอีเวนต์งานหนึ่งเหมือนกัน
พร้อมกับมาเผยถึงช่วงชีวิตที่พักงานไปช่วงโควิดให้ได้ฟังด้วย
คือพี่จอยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าการที่อยู่บ้านช่วงนั้นเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหมคะ
การซ้อมเกษียณค่ะซ้อมเกษียณอายุงานค่ะ

ใช่ไม่ได้ต้องทำงานแล้วปลดเกษียณไปแล้วเนี่ย
จอยบอกว่าทำให้รู้ว่าถ้าเวลานั้นมาถึงจริง
ชีวิตก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละแบบนี้แหละ
ดังนั้นพี่จอยบอกเลยว่าเธอวางแผนเรื่องของการใช้ชีวิต
เรื่องของการใช้เงินเป็นอย่างดีเพื่อดูแลตัวเองด้วย
รวมไปถึงดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีด้วย
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสนใจเรื่องคู่ครองเนี่ยค่ะ
จอยบอกเอาจริงนะมันไม่ได้อยู่ในแผนของชีวิตเธอเลย
แต่ก็ไม่ได้คิดจะปิดกั้นหัวใจนะคะ
มาเมื่อไหร่ถ้าใช่เอ้าพร้อมเปิดรับจ้า
เราควรจะเตรียมความพร้อมแต่ว่าจริงเป็นการดึงสติให้
ให้ทุกคนกลับมาว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมเงินให้พร้อม
เราต้องแบบหาอะไรกิจกรรมที่เราทำ
ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าอยู่ไปเฉยเลย

ให้อยู่บ้านนั่งดูซีรีส์กินข้าวทั้งวันจริง
มันก็จะถอยไปเรื่อยทั้งสมองและร่างกาย

เราต้องเอาตัวเราให้รอดเป็นหลักก่อน
เราก็ต้องอุ้มคนในครอบครัวเราให้ได้

เราไม่เคยมองว่าจะต้องแบบมีคู่ชีวิต